กระแสร้อนแรงจริงถึงข่าว
เรื่องข่าวลืนในโลกโซเชียล

ใครก็ถามพี่แจ๊กกะลีนตลอดว่าตกลงนางเอกดังที่ฉกสามีชาวบ้านเนี่ย

เพราะว่าที่บอกว่าเลิกลือเลิกเมาส์เนี่ย
เพราะว่าตอนนี้นะคะฝ่ายชายออกมาเคลียร์แล้วค่ะ
ที่กล่าวหากันมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงค่ะคุณผู้ชม
ฝ่ายชายที่ว่านะคะก็คือคุณฟุ๊กนะคะ
ฟุกชะลักชีวะสุกเกษมนั่นเองค่ะนี่ตามตามที่ขึ้นภาพเลยนะคะ
ก็เป็นไฮโซโปรไฟล์ดีนะคะก็ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าว

ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นภาพที่คุณฟุ๊กเขาลงคู่กันเลยนะคะ
นางเอกชื่อดังที่บอกว่าไปแย่งสามีชาวบ้านที่เป็นข่าวลือก่อนหน้านี้นะคะ
ก็ใครหลายคนก็ตีความว่าเป็นคุณบีน้ำทิพย์
เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมประเด็นนี้มันไปประจวบเหมาะนะคะ
กับภาพเมื่อสักครู่กับข่าวลือนะคะ
จากเพจหนึ่งที่พูดถึงนางเอกชื่อดังว่า
ยุ่งกับสามีชาวบ้านนะคะจนเมียหลวงต้องยอมยกทงขาว

เรื่องราวข่าวที่เขาเขียนตอนนั้นมันเข้มข้นตรงที่ว่ามีลูกอ่อนด้วยนะคะ
สดร้อนค่ะวันนี้เลยคุณผู้ชม
ตอนสายเนี่ยค่ะคุณฟุ๊กขอออกโรงชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านไอจีส่วนตัว
ตามที่เห็นหน้าจอนะคะข้อความสี่หน้ากระดาษเต็มคุณผู้ชมนะคะ
มาดูกันดูเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณฟุ๊กเนี่ยชี้แจงมีอะไรกันบ้างค่ะ
คุณฟุ๊กบอกนะคะว่ายืนยันว่าเลิกกับภรรยาเก่าแล้วตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์
เลิกกันกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
แต่ที่ยังอยู่ด้วยกันเพราะว่าต้องช่วยกันรับผิดชอบเรื่องลูก
และมีการตกลงเรื่องแยกกันอยู่หลังเลิกกันนะคะ
รวมไปถึงได้เซ็นสัญญาร่วมกันว่าใครต้องทำหน้าที่ในการดูแลลูกนะคะ

อีกข้อความหนึ่งค่ะคุณฟุ๊กบอกนะคะว่ายืนยันว่าไม่ได้มีการอย่าขาดตามข่าว
เพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่แรกนะคะ
งานแต่งก็ไม่ได้จัดมีแค่การถ่ายรูปในครอบครัวค่ะ
คุณฟุ๊กบอกด้วยนะคะว่าเพิ่งได้คุยกับคุณบีน้ำทิพย์หลังเลิกคาเด็ดขาดกับภรรยาเก่านะคะ
ดังนั้นการกล่าวหาว่าคุณบีมาฉกสามีคนอื่นไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
คุณฟุ๊บยอมรับนะคะว่าเพิ่งเริ่มแล้วก็กำลังศึกษาดูใจกับคุณบีน้ำทิพย์นะคะจริงตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ
ส่วนอนาคตจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนขอให้เป็นเรื่องอนาคตนั่นเองนะคุณผู้ชม
ย้ำนะคะว่าคุณฟุกเขาบอกว่าเลิกกับภรรยาตั้งแต่กุมภาพันธ์ แล้วค่อยมาคบกับคุณบีเมษายน ก็ คือ ใช่นะคะก็ห่างกันมาอย่างที่น้องพลอยบอกไปนะคะคุณ ฟุกย้ำด้วยนะคะว่าทั้งหมดที่ชี้แจงเนี่ยเป็นเรื่องจริง อ่ากุมภา อ่าก็ ผ่านมาได้ เดือนกว่า ๆค่ะ
ชัดเจนทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งในตอนท้ายนะคะ คุณฟุกก็ขอโทษแล้วก็ขอรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ทำให้ใครหลายคนมองคุณบีน้ำทิพย์เนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองนะ
นะคะก็ต้องบอกว่านะคะก็เป็นข้อความที่ทางฝ่ายชายเขาชี้แจงแล้วก็ข้อความเดียวกันเนี้ย
คุณ คุณบีน้ำทิพย์เข้ามากดไลค์แต่ไม่ได้แสดงความเห็นใดนะ
ก็เป็นการตัดสินของคนสองคนนะคุณผู้ชมซึ่งจริงเราก็นำเสนอตามข่าวนะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงมันเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะ ใช่ค่ะ
ที่สุดจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูเพราะว่าล่าสุดมันก็มีข่าวอีกเนาะพลอย
เรื่องแชทลงแชทหลุดอะไร เหมือนมีแชทหลุดออกมาอีกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้สามารถตรวจสอบได้ว่า
นั้นเป็นของจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นใครส่งอะไรมายังไงหรือเปล่า
อันนี้เราไม่สามารถทราบได้ ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะ
โทรสอบถามทางผู้จัดการส่วนตัวคุณบีเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่ว่าเรานิ่งเฉยนะคะแต่ว่าเขาก็ขอยังไม่ออกมาตอบอะไรตอนนี้ดีกว่า

แล้วก็คำที่บอกว่าถกสามีชาวบ้าน

ในความรู้สึกของแบบคนติดตามข่าว
และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเรื่องครอบครัวด้วยนะคะ

มันก็อาจจะไปกระทบกับใครอีกหลายคน

แล้วออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะพี่แจ๊ค